เอาละค่ะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเส้นทางที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมในวันนี้
รวมไปถึงไปดูกันนะคะว่าจะมีการปิดถนนบริเวณใดกันบ้างค่ะ ครับ
โดยเส้นทางรวมระยะทางในการปั่นจักรยานนะคะ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร
เริ่มตั้งแต่พระลานพระราชวังดุสิตถนนศรีอยุธยาเลี้ยวขวาแยกมักกะสัน
ถนนราชปลารบมุ่งเข้าสู่ถนนพระรามหนึ่ง
เข้าถนนพญาไทยเข้าจุดประทับที่หนึ่งบริเวณจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
จากนั้นใช้ถนนพญาไทยผ่านแยกสามย่าน
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่มาตามเส้นทาง
ใช้ถนนศรีลมตลอดสายค่ะถนนเจริญกรุงตลอดสาย
วงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชเข้าถนนจักรวรรดิ
ขึ้นสะพานพระปกเกล้าผ่านแยกบ้านแขกวนรอบวงเวียนใหญ่
เข้าจุดประทับที่สองบริเวณพระราชวังเดิมกองทัพเรือ
ก่อนใช้ถนนอรุณอมรินแยกสิริราชตรงไปขึ้นสะพานพระรามแปด
ลงแยกวิสุทธิกษัตริย์แยกจบรเข้าถนนราชดำเนินนอก
กลับถึงพระลานพระราชวังดุสิตเป็นจุดสิ้นสุดค่ะ
แต่ตำรวจจะเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา
เพื่อเตรียมความพร้อมในเส้นทางการปั่นจักรยาน โดยการปิดถนนสายต่างๆ จะแบ่งเป็น สาม เวลาค่ะ ประกอบด้วยบริเวณรอบพระลานพระราชวัง
ถนนอู่ทองในแยกอู่ทองในแยกลานพระบรมรูปทรงม้า
ถนนศรีอยุธยาแยกกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์แยกวัดเบญจมาบพิตร
ถนนราชดำเนินนอกแยกลานพระบรมรูปทรงม้าแยกสวนมิสักวัน
บริเวณรอบพื้นที่จัดขบวนจักรยาน สิบสี่ สายนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
เช่นถนนศรีอยุธยาแยกกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์แยกสี่เสาเทเวศ
ถนนพิศนุโลก แยกวังแดง แยกสวนมิสักวัน แยกพาณิชยการ แยกยมราช
และถนนหลานหลวงนะคะ บริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศ แยกหลานหลวง แยกสะพานขาว แยกยมราชค่ะ
และถนนที่ใช้เป็นเส้นทางจักรยาน ยี่สิบสี่ สาย จะปิดการจราจรเวลา สิบสอง นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
เช่น ถนนศรีอยุธยา แยกพระบรมรูปทรงม้า แยกมักกะสัน ถนนราชปรารภ แยกมักกะสัน แยกประตูน้ำ
และถนนสาธรณ์เหนือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชแยกวิทยุ
ซึ่งเมื่อขบวนจักรยานเคลื่อนผ่านไปแล้วนะคะก็จะเปิดการจราจรในถนนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเส้นทางจักรยานทั้งหมดค่ะ